คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พระเอกคนนี้ดีกว่านะคะ
ดังจริงแล้วก็อินดี้ด้วยนะคะสำหรับแอนดิวเกรกสัน
แฟนชอบกันเยอะเลยและที่สำคัญ
ล่าสุดนะกำลังจะมีผลงานประกบซุปตาระดับตัวแม่เลย
คุณนุ่นวรนุษย์นั่นเองหลายคนก็เออรอลุ้นนะจ๊ะ
ว่าจะเป็นใครกันตอนนี้ล่ะค่ะ
มาดูกันดีกว่านะคะว่านุ่นวรนุษย์กับแอนดิวเกรกสันนั้น
โกยเรตติ้งได้มากขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงเขาลุ้นเหมือนกันจะให้แอนดริวมาประกบคู่ด้วย
คือคุณอ้ำพัชราภาคุณผู้ชมค่ะ
แฟนคลับคนไหนคิดถึงแอนดิวนะขยับเข้ามาดูข่าวนี้ใกล้กันหน่อยค่ะ
แค่มีข่าวว่าได้เล่นกับอ้ำนี่ผมก็ดีใจแล้วครับ
แต่ว่าก็มันก็ยังเป็นข่าวอยู่ครับ
รอลุ้นแต่ว่าใจอยากเล่นไหมคะ

แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องนี้กับน้องนุ่น

ขอบคุณมากครับยังไม่รู้เหมือนกันครับ
มีแบบทักทายกันยังไงไหมคะเวลาแบบไม่ได้เจอกันนานๆ ผ่าน เนี่ยก็มา เจอกันที่นี่แหละครับ คือฮามากกลับมาครั้งนี้เขาบอกว่าหล่อเหมือนเดิม ใสเหมือนเดิมดูดีเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเออ นะคะ อ๋อ ค่ะ คุณอืม ค่อยๆประหยัดคำ ประหยัดคำ รอดูผลงาน ค่ะอืม แต่ที่เพิ่ม เติมเนี่ยก็คือความติสนั่นเองนะตอบ คำถามยังแบบอืมอืม อืมในคอเออ
กันนะคะสำหรับเรื่องที่ประกบกับแพนเค้กแล้วก็คุณนุ่นนะล่าสุดนี้ต้องดู